นี่คือรายการที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตาในการเลือกคู่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดวงสมพงษ์
ไทยเข้มทุกคนเลยตรงสเปคถูกต้องใช่ไหมครับ

เอาล่ะเรามาเริ่มรู้จักกับหนุ่มโสดคนแรก

เส้นใจเขาตำแหน่งมาอยู่ที่นี่

โหโอบอุ่นเต็มที่

และโดยเฉพาะนิ้วเขาเป็นคนมีวาสนาดี

ดูตำแหน่งนะดูตำแหน่งหูเขานะ

ขั้นตอนการดูแลตัวเองเนี่ย

พี่ก็จะเช็ดหน้าด้วย cleansing
เสร็จปุ๊บจะนวดหน้าด้วยน้ำมันมะพร้าวก่อน

แล้วก็น้ำตบตามด้วยเซรั่มที่มีไฮยาลูรอนด้วย

มา ไม่ได้พก
เที่ยงคืนครึ่ง
ทำไมต้องทำอะไรเยอะขนาดนั้นฮะอยาก รู้ เออ ทำไม
เราใช้หน้าหาเงินด้วยครับ

ชอบคนเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนาน

ตัวเขาเองเป็นนักขัดแย้งเขาชอบศิลปะ

เดือนอะไรฮะ สิบห้า สิบห้าเดือนกันยายนค่ะ
กันยายนราศีสิงห์เขาไม่ยอมใครหรอกตัวเขาเองเนี่ย
ต้องอยู่ใน under เขาแต่ว่าคุณทะเลาะเขายังไงแล้ว
คุณพูดเพราะๆพูดคำว่าหวานเสร็จ
คนที่คู่มิตรกับเขาคือคนที่เกิดวันศุกร์
ศัตรูก็คืออาทิตย์กับเสาร์เอาง่ายๆอาทิตย์กับเสาร์
ตอนนี้เราดูจากเลขรหัสแล้ว เรามาดูลายมือเส้นลายมือ
เอามือซ้ายก่อนมือซ้ายเนี่ยบอกเลยเขาเป็นคนฉลาดนะ
ปลายสมองขึ้นเนินพระหัตถ์ปลายวิ่งมาแล้วปลายเส้นสมองกระดกขึ้นอย่างเงี้ย
เขาเป็นคนฉลาด เขาเป็นคนจิตใจดี เขาต้องเกี่ยวกับพูดเกี่ยวกับเจรจาก็ดี
นิ้วเนี่ยบอกตำแหน่งเขาเขาต่อไปจะมีฐานะมีเงินมีเงินมี เงิน มีเงิน มี เงิน มีเงิน
มือขวา บอกเลยต่อไปเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาจะไม่ต้องไปเล่นการเมือง นี่คืออนาคตแล้วนะ
เขาไม่เล่นการเมืองแล้วเขาจะต้องถ้าไม่อยู่การเมืองเขาต้องเป็นคนที่เป็นลีดในภาวะผู้นำ
พอเสาเส้นนี้วิ่งมาดีตำแหน่ง แล้วเขามีลางสังหรณ์ที่ดี ตอนเขาอายุเยอะมีลางสังหรณ์ที่ดี
เขามีความฉลาดมากวันพฤหัสนี่เขาเป็นคนมีเหตุผลอังคารอยู่ก็พระเขาเรียกว่าผู้สมผล
วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบแปดเขามีปัญหาเรื่องครัวเรือนแต่ผู้ชายคนนี้มีของ ยี่สิบแปดครับ
ชีวิตเขามีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เจ้าชู้
อุ้ย พี่เชนบอกไม่เจ้าชู้ไง เอาแล้ว
เขาบอกไม่เจ้าชู้ไม่อะไรเลขรหัสบอกกับเจ้าชู้ เจ้าชู้ในนี้เขามีเสน่ห์
แต่อีกสัญญาหนึ่งเนี่ยเขาขัดแย้งเลยนะ เขาเป็นนักขัดแย้งเลย
ปัญหาเรื่องครัวเรือน ไอ้สัญญา
กลัวแบบไปเจอผู้หญิงคนอื่นเขาก็จะพูดเหมือนกันอะไร

เจ้าชู้บ้าน แตกปัญหาครอบครัว เออ

เขาเขาดูด้วยเขานิ่งแล้วเขาแบบแพ้ผู้ชายพูดค่ะ

เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับเขาก็ต้องเชื่อเสียงของหัว
ใจ นะฮะขอบคุณมากนะฮะ ใจ

ที่จะพูดนะคะกับผู้หญิงรุ่นน้อง
เพราะพี่มีความรู้สึกว่าเวลาเราพูดนะคะกับเขาเขาจะดูน่ารักขึ้น

พี่ก็เลยติดพูดนะคะกับเด็กผู้หญิงที่แบบเด็กกว่าพี่ทุกคน อ๋อ

คือพี่พี่จะมี mindset ว่าถ้าเราไปนอกใจเขาอย่างเงี้ย
โอเค เรามีความสุขเรา happy แต่เขาก็คงไม่
กลับกันเนี่ยพี่จะเป็นคนที่ค่อนข้าง หวงนิดนึง
แล้วถ้าเกิดแบบแฟนเราไปทำบ้างเราก็คงเสียใจ อ่า